ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
กินข้าวแล้วยัง
อีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี
คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เฮ็ดงานสาย
บัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มือใดว่างว่าง

กินข้าวนำกัน
เพลงนี้ มีเสียงสั่นหน่อยนะฮะเพลงนี้มีเสียงสั่น

คุณยาย พูดไม่ได้อะแต่ว่าอยากคุยกับคุณยายหน่อยนึง เป็นไง
คะ ฟังลูกสาวร้องเพลงแล้วคุณยายเป็นไงมั่ง ดีไหม ดี คุณยายมีความสุขไหม

เพื่อครอบครัวเพื่อคุณยายด้วยเพื่อตัวเธอด้วยเพื่อลูกของเธอด้วยนะคะ
ขอให้เพลงนี้ค่ะเป็นอีกเพลงหนึ่ง
เฉลยออกมาแล้วร้องได้ค่ะ
อะมา เพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายของผู้แข่งขันนักสู้ชีวิตของเราต้องการ
หกหมื่นบาทนะครับแล้วก็ร้องไปแล้วด้วยนะครับ
คุณดาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณดาวร้อง
หกหมื่นบาท
คุณดาว ร้องได้
ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณดาว มันเป็นน้ำตา

ดีใจ
ใจเนอะ เงินหกหมื่นนะคุณดาวเนอะ
ว่าจะได้กันมาง่ายเนอะ

อยู่ในมือคุณดาวแล้วนะคะ มีแล้วค่ะ
เพลงที่สี่นะครับเป็นเพลงของคุณตายอรไทยนะครับ

ทุกครั้งที่ประกาศว่าได้คุณดาวจะร้องไห้ด้วย
เรียกว่าความสุขได้ไหมคะคุณดาว
นานไหมครับที่ไม่ได้มีความสุขแบบนี้มาแล้ว

เป็นสิบสิบปี คุณดาว พวกเราดีใจนะคะที่
ที่ได้เห็นคุณดาวมีความสุข ค่ะ
จากสู้ในรายการของเราแล้ว ในชีวิตจริงครูดาวก็ต้องสู้นะคะ
ซึ่งเป๊กมั่นใจเหลือเกินว่าคุณดาวสู้มาตลอด นะคะ เป็นกำลังใจให้
วันนี้เดี๋ยวเราจะหยุดให้คุณดาวกลับบ้านไปก่อนไป พักผ่อนหย่อนใจ
ตอนนี้มีเงินในกระเป๋าละหกหมื่นใครจะรู้อาจจะปีนขึ้นไปหลักแสน
ใครจะรู้อาจถึงหลักห้าแสนหรืออาจจะถึงหนึ่งล้านบาท คุณดาวเราไม่มีใครรู้หรอกค่ะ
คราวหน้าถ้ามาคุณดาวร้องได้อีกสองเพลงก็เหยียบแสนแล้วครับ ค่ะ
ตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัว ก็มาเป็นกำลังใจให้กับคุณดาวนักสู้ชีวิตคนนี้ได้ใหม่
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวันครับ
ค่ะไม่มีใครอย่างรู้อนาคตหรอกค่ะ เราถึงจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ในรายการต่อไปค่ะเกมต่อชีวิตผู้เข้าแข่งขันทุกคน
พี่เอชายามิชัยรออยู่ แล้วกลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตกันต่อกับคุณดาวคนนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ

ถึงที่สุดเนี่ยมันจะเป็นยังไงโรคนี้ถึงที่สุดเคยถามคุณหมอไหมครับ ฉายแสง
ถ้าไม่ไม่รักษาปล่อยไปเรื่อยมันจะกินกระดูก กินกระดูกแล้วก็
คือผิวหนังมันจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกอะ
ถ้าเน่าหรือเป็นมากๆจะก็ต้องตัดขา

ขอบคุณมากที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ตัวเองก็รับได้

จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพ้ออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง